ได้เวลามาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
ติดตามข่าวสารยามเที่ยงกันนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็กำลังจะพักรับประทานอาหารกัน

ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะมีความคืบหน้าในหลายประเด็น
โดยเฉพาะคดีฆ่าหันศพนะคะนายดาบิดเบนาดนะคะ

ช่วงบ่ายวันนี้นะคะหลังจากที่สอบเครียดนายอาตู
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้มาร่วม สิบสี่ ชั่วโมง

วันนี้ค่ะตำรวจก็เตรียมที่จะนำตัวนายอาตูไป
ขออำนาจศาลฝากขังนะคะในช่วงบ่ายค่ะ

มีการนำเอกสารของสภากาชาติไทย

ว่าถ้าเกิดว่าคุณบริจาคเลือดครบ๒๔ครั้ง
จะได้รับการรักษาพยาบาลฟรี
เรื่องนี้ล่าสุดครับทางด้านของสภากาชาติไทย

ติดตามวันนี้ว่าขั้นตอนเงื่อนไขจะเป็นอย่างไร
ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะสำหรับสิทธิ์นี้นะคะ
ช่วงแรกนี้มาดูเรื่องของน้องดีเจกันก่อนเลย
ถือว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงตอนนี้
ใช่ครับน้องดีเจนะครับก็อายุเพียงสามขวบครับ
หลังจากหายออกจากบ้านไปร่วมสัปดาห์ล่าสุดก็เจอแล้ว
แต่ว่าอาการนั้นค่อนข้างยังต้องน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพบอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรวมทั้งมีเลือดออกในกระเพาะอาหารด้วยนะคะ
ขณะที่ตำรวจค่ะก็เร่งสอบสวนในเชิงลึกนะคะถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
เพื่อที่จะหาปมหายตัวไปครั้งนี้ค่ะ
พันตำรวจเอกกิติพงศ์คล้ายแก้วผู้กำกับการตำรวจภูธรวิชิตจังหวัดภูเก็ต
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการหายตัวไปของเด็กชายเจษฎากรชัยโย
หรือน้องดีเจวัยสามขวบเก้าเดือน
หลังหายตัวจากบ้านไปนานนับสัปดาห์ก่อนที่จะพบตัวในป่าละเมาะบนเขาหลังบ้านเมื่อวานนี้
โดยตำรวจนั้นให้น้ำหนักการหายตัวไปสองประเด็น
ก็คือประเด็นแรกเด็กนั้นเดินพลัดหลงไปเองและมีผู้พาเข้าไป
ซึ่งจากระยะทางและสภาพพื้นที่เชื่อว่าเด็กชายวัยสามขวบไม่น่าจะเดินขึ้นเขาสูงชันไปเองได้ค่ะ
ขณะที่ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำบุคคลในครอบครัวเพิ่มเติม
เบื้องต้นก็ยังไม่พบพิรุธแต่ว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนนั้นเร่งสอบสวนในเชิงลึก
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวว่าขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาภายในครอบครัวหรือไม่ค่ะ
โดยยังไม่มีการตั้งข้อหากับผู้ใด
ขณะเดียวกันวันนี้นะคะตำรวจเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีบุคคลตระกูลดัง
เกี่ยวข้องกับการหายไปของน้องดีเจ
ตำรวจยืนยันนะคะว่ายังไม่พบความเชื่อมโยงในประเด็นนี้ค่ะ
ขณะที่อาการของน้องดีเจยังพักรักษาตัวอยู่ในห้องอภิบาลการหายใจ
หรือว่าห้องอาซียูเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด
และเฝ้าสังเกตอาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นายแพทย์เจษฎาจงภัยบูลพัฒนาผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตเปิดเผยว่า
ยังต้องให้น้องดีเจนั้นใช้เครื่องช่วยหายใจ
ส่วนสภาพร่างกายที่มีบาดแผลหลายจุด
โดยเฉพาะขาทั้งสองข้างมีสภาพเน่าเปื่อย

ผิวหนังมีร่องรอยถูกยุงและแมลงกัดต่อยจำนวนมาก
ประกอบกับมีอาการขาดน้ำและอาหาร
ส่งผลให้ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
ด้านแม่ของน้องดีเจนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ
ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปเอเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องดีเจ
ซึ่งสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ